กลับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
เริ่มต้นกันด้วยการตามความคืบหน้าเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
ช่วงค่ำที่ราชบุรี
คือราชบุรีตอนนี้เนี่ยกำลังมีการเลือกตั้งท้องถิ่นอยู่

เมื่อวานนี้งานศพงานหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่วัดท่ามะขามนะฮะตะบนดอนทรายอำเภอโพธารามนะครับ
จุดที่ตั้งศพเนี่ยคือสาราสุธรรมวิชัยนะฮะ
ไปเป็นประธานในพิธีจะต้องไปจุดทูบจุดเทียนก่อนที่พระจะสวด
นะฮะปรากฏว่ามีคนซุ่มอยู่หลังพระประธาน
ต้องไปจุดทูบจุดเทียนนะฮะแล้วยิงใส่เลยครับทุกผู้ชมครับ
ทำให้เสียชีวิตนะครับมีคนบาดเจ็บอีกสี่นะฮะ
ตายหนึ่งเจ็บสี่นะครับสองทุ่มเมื่อวานนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
นี่คือที่เกิดเหตุนะฮะสาราสุธรรมวิชัยประชาสามัคคีในวัดท่ามะขาม
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตะบนดอนทรายอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ
สองทุ่มคืนที่ผ่านมาเมื่อคืนเขาสวดศพคืนสุดท้ายด้วย นี่นะฮะ ค่ะ
เก้าองเก้าอี้ล้มกระจัดกระจายเพราะคนก็แตกตื่นหนีกันหมดนะฮะ
ช่วงนั้นนะครับ รอยเลือดก็หลายจุดทั่วสารานะครับมีปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสองสองตกอยู่สองปลอก
มีปลอกกระสุนปืนขนาดสิบเอ็ดมมตกอยู่หนึ่งปลอก แล้วก็มีหัวกระสุนปืนที่แตกแล้วเนี่ยนะฮะ
เกลือนทั่วสาราเลยนะครับส่วนมือปืนที่ก่อเหตุอาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไป นะ
แต่ความคืบหน้าวันนี้มีแล้วนะครับ ไล่ดูที่คนเจ็บก่อนนะครับเดิมเนี่ยมีคนเจ็บทั้งหมดห้าคนนะครับ
คือนายยิ่งพันธ์กันเกตหรือว่ากำนันโทนนะเป็นกำนันตะบนดอนทรายถูกยิงกระสุนเข้าคอทะลุหลอดลม
อาการสาหัสนะครับ นางวราพรเนียมรักษานะครับหรือว่าครูนงนะฮะ
นงนี่เป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งนายกเทศบาลตะบนดอนทราย ถูกยิงเข้าชายโครงซ้ายกระสุนฝังในหนึ่งนัด
อาการสาหัส แต่สุดท้ายเสียชีวิตนะฮะ ค่ะ
มีนายนครวันเพ็ญนะครับเป็นผู้สมัครสมาชิกเทศบาลตะบนดอนทราย
นางสมทวินศรีรัฐและนางมณ์เทียนใจธรรม
สองคนนี้เป็นชาวบ้านในพื้นที่ก็ถูกยิงเข้าไปเหมือนกัน
ทำให้มีผู้บาดเจ็บสามคนอ่าสี่คนนะครับแล้วก็เสียชีวิตหนึ่ง
ในผู้บาดเจ็บสี่เนี่ยยังมีสาหัสอยู่หนึ่งนะครับ
อืมนี่ค่ะครับและจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจนะคะคือคนร้ายเนี่ย
บอยู่หลังพระประธานแล้วก็ยิงเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่ไปไปตรวจหาร่องรอยของคนร้าย
และตรวจหาวิถีกระสุนค่ะครับจุดที่คนร้ายยืนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ที่บริเวณลูกกรงอะนะคะจะมีปลอกกระสุนปืนจุดสองสองตกอยู่
จากการขยายผล ยิงมาจากเป็นลักษณะของปืนยาว
บอยู่แล้วใช้ปืนยาวเล็งมาเลยยิงมาเลยคือเล็งแบบหวังผลเอาชีวิตเลย
ตำรวจบอกแบบนี้ ส่วนในศาลาค่ะที่กลุ่มผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บนั่งอยู่นะคะ
ก็เจอปลอกกระสุนเหมือนกันเจอปลอกกระสุนสิบเอ็ดมมและหัวกระสุนขนาดจุดสามแปดตกอยู่
ตำรวจก็ขยายผลในส่วนนี้นะคะว่าทั้งจุดที่คนร้ายยืนอยู่
ทั้งจุดที่ผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตนั่งกันอยู่
มันมีกระสุนตกอยู่ทั้งคู่หมายความว่าน่าจะมีการยิงตอบโต้กันไปมานะคะ
อันนี้จากการตรวจของเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลมาแบบนี้
วิถีกระสุนค่ะวิถีกระสุนที่คนร้ายยิงจากการตรวจสอบเนี่ยนะคะ
ยิงมาจากทางพระประธาน เฉียงไปทางด้านหลังของโลงศพ
ในวันเกิดเหตุเนี่ยค่ะด้านหลังสารามืดค่ะ
ไม่มีไฟส่องสว่างคนก็เลยไม่ได้สังเกตไม่ทันได้มอง
ทางด้านหลังเป็นลูกโรงแบบนี้ค่ะเป็นลูกโรงเหล็กแบบนี้
คนร้ายน่าจะสอดปืนไปตามช่องของลูกกรง
ระยะยิงประมาณห้าเมตรนะคะนี่ค่ะหลังลูกกรงแบบนี้
ครับ วันนี้คุณคารินกระมุดโยธินทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุค่ะ
สาลาตรงนี้เนี่ยมีทางเข้าออกทางเดียวก็คือที่หน้าสารา
แต่ประเด็นคือวัดไม่ได้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าที่ผ่านมาชาวบ้านก็จะไปทำบุญไหว้พระกันตามปกติ
ไม่เคยมีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นภายในวัดนี้นะคะ
ก็เลยไม่ได้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้เลยครับ
ทีมข่าวก็เลยลองสำรวจดูนะคะ เดินดูรอบๆวัดที่บริเวณศาลาก็ไม่มีกล้องจริงๆค่ะ
ไม่มีเลยนะคะ ทางออกของวัดมีสองทางนะคะ
ก็คือถ้าหันหลังให้กับสาราที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
จะสามารถออกไปทางซ้าย ทางซ้ายมุ่งหน้าไปถนนเพชรเกษมค่ะ
ส่วนทางขวาจะมุ่งหน้าไปถนนสายรอง
แต่ก็สามารถอ้อมไปออกถนนเพชรเกษมได้
ก็เลยไม่แน่ใจว่าคนร้ายใช้เส้นทางไหนในการหลบหนีนะคะ
ไม่รู้ว่าหลบไปทางซ้ายหรือออกไปทางขวา
แต่ก็ไปเชื่อมกันที่ถนนเพชรเกษมได้ โอ้โห

ถ้าไม่รวมชาวบ้านที่ถูกลุกหลงเนี่ยนะเขากำลังลงสมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลกัน ค่ะ
ทีแรกก็มองว่าโอ้โหต้องเป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่นแน่
คือสุดท้ายก็ใช่การเมืองท้องถิ่นจริงนะฮะ
แต่เป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่นในครอบครัวด้วยนะครับในเครือญาตินะครับทุกผู้ชมครับ
เพราะว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยรู้ตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนจะถูกออกหมายจับในเวลาต่อมาคนที่เป็นมือปืนคนคนที่ไปซุ่มยิงเขาเนี่ยนะฮะ
ชื่อนายวัญชาติเนียมรักษานะครับ ตอนนี้จับตัวได้แล้วนะฮะมามอบตัวแล้วนะครับ
ตกเป็นผู้ต้องสงสัยก่อนตอนแรกก่อนจะถูกออกหมายจับ
จากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่นะครับพบว่านางวราพรเนียมรักษา
หรือว่าครูนงนะฮะซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตเป็นพี่สะพ้ายของสจเอี่ยวนะฮะที่ถูกควบคุมตัวนะ
ส่วนกำนันโทนนะฮะที่อยู่ในงานศพเมื่อคืนนี้ด้วยแล้วก็ถูกยิงเข้าไปตอนนี้สาหัสอยู่
กำนันโทนเป็นหลานชายของครูนงซึ่งเลี้ยงดูมาเหมือนกับลูกชาย
แล้วเพิ่งรับตำแหน่งกำนันเมื่อธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ
เมื่อปลายปีที่แล้วก็เป็นการรับตำแหน่งกำนันในพื้นที่เนี่ยนะฮะ
เป็นกำนันตะบนดอนทรายต่อจากนายวัญชาติหรือสจเอี่ยว
คือเขาเล่นการเมืองท้องถิ่นกันในครอบครัวนี้นะฮะเขาเล่นการเมืองท้องถิ่นกันอยู่หลายคนนะครับ
ทีนี้ ตัวสจเอี่ยวเนี่ย เขาหมายมั่นปั้นมือว่าความจริง
เขาอยากจะให้ลูกสาวของตัวเองเนี่ยมาเป็นกำนันต่อจากเขา
แต่ปรากฏว่ากลับถูกกำนันโทนเนี่ย ชิงตำแหน่งกำนันแล้วก็ถูกตัดหน้า
ตอนนั้นก็ผิดหวังไปรอบนึงแล้วนี่คือป้ายหาเสียงของครูนงนะฮะ
นางวราพรเนียมรักษานะครับท่านผู้ชมครับ
ล่าสุด หลังจากเกิดเรื่อง ตำแหน่งกำนันที่ว่าสจเอี่ยวเคยเป็นกำนันแล้วก็ไปเป็นสจนะฮะ
อยากจะให้ลูกสาวเป็นกำนันต่อแต่ว่าไม่ได้เพราะว่าครูนงเนี่ยเขาส่งกำนันโทนเนี่ย
ที่เป็นหลานเลี้ยงเหมือนลูกเนี่ยลงชิงตำแหน่งกำนันแล้วก็ได้เป็นกำนันไป
ล่าสุดครูนงมาลงสมัครนายกเทศบาลตำบลดอนทราย แข่งกับนางจิตรดาที่เป็นภรรยาของสจเอี่ยว
ก็เลยมาเจอกันอีกรอบนึงรอบนี้นะครับก็เลยคาดว่าจะเป็นชนวนเหตุในการก่อเหตุนะครับ
แต่หลังจากสจเอี่ยวมามอบตัวเนี่ยสจเอี่ยวเขาปฏิเสธนะฮะนี่ฮะ
นางจิรดานี่เป็นภรรยาของสจเอี่ยวหมายเลขหนึ่งอ่าส่วนครูนงที่เสียชีวิตนางวราพรเนี่ยหมายเลขสอง
แต่สจเอี่ยวมามอบตัวและให้การปฏิเสธนะครับโดยยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะออกหมายจับแต่สจเอี่ยวยืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวข้องนะฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
จะมีขึ้นวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมปลายเดือนนี้นะครับ

แล้วก่อนที่จะมีการออกหมายจับแล้วก็จับกลุ่มตัวผู้ที่ก่อเหตุได้เนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกแบบนี้นะคะคืออย่างที่บอกคุณผู้ชมไปที่จุดเกิดเหตุ
คือที่วัดที่สาราที่เขาจัดงานศพกันเนี่ยไม่มีกล้องวงจรปิด
ภายในวัดไม่มีกล้องวงจรปิดเลยตำรวจก็เลยใช้วิธีในการสอบปากคำ
คนที่เห็นเหตุการณ์และพยานแวดล้อมที่อยู่ในเหตุการณ์
ได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะคือก่อนหน้านี้เวลาจะจัดงานศพ
จะจัดงานที่สาลาเก่า สาลาเก่าอยู่ติดกับสาลาที่เกิดเหตุค่ะ
ปกติจะจัดที่สาราเก่าตลอดครับแต่อยู่ดีเนี่ยมีคนมาสั่งให้คนที่ดูแล
นำศพมาตั้งที่สาลาใหม่ที่เป็นสาลาเกิดเหตุ
แล้วเขาให้เหตุผลว่าสจเอียวต้องการจะโชว์สาลาหลังใหม่
แล้วก็จะสั่งมหรสบให้มาเล่นด้านหน้าสาลาหลังใหม่
ก็ไม่มีใครรู้ว่าใครจะมาจัดมหรสบอะไร
เขาก็เลยย้ายมาที่สาราหลังใหม่แล้วก็เลยมาเกิดเรื่องที่สาราหลังใหม่
จริงจะไปจัดที่สาราหลังเก่าแล้วคนที่บอกให้ย้ายก็คือสจเอี่ยว
แต่ศพนี้เขาเป็นศพที่เป็นชาวบ้านในพื้นที่นะมันไม่ได้เกี่ยวกับเครือญาติทางนี้หรอก
ไม่เกี่ยวแต่เขาอยู่ดีก็ย้ายย้ายสถานที่จัดอย่างเงี้ยค่ะ ครับ
ตำรวจก็เลยบอกว่าเอ๊ะตรงนี้มันน่าสงสัย
ทำไมสจเอี่ยวมาสั่งให้ย้ายพื้นที่มันมีที่มาที่ไปยังไง
ตำรวจก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
จนสามารถไปขออำนาจศาลออกหมายจับสจเอี่ยวได้
แล้วก็เนี่ยค่ะพอนำหมายจับไปที่บ้านไม่มีใครอยู่บ้านนะคะ
ก็บอกว่ามูลเหตุมันเป็นเรื่องการเมืองท้องถิ่นแน่นอน
เดี๋ยวลองฟังเสียงลูกและสามีของผู้เสียชีวิตนะคะ แม่เป็นครูเพิ่งเกษียณมา แม่ไม่ได้มีเรื่องอะไรกับใครเลย ลงแข่งการเมืองกันแค่นี้ทำไมทำไมมันจะต้องเลวร้ายขนาด
นี้ จิตใจทำด้วยอะไรอะเราแข่งกันทำไมไม่แข่งกันตามกติกาประชาธิปไตยอะให้ชาวบ้านเลือกกันมาที่แพ้ชนะเรายังไม่รู้เลยใครจะแพ้ใครชนะแพ้ชนะเราก็รับได้ตามตามที่ชาวบ้านเลือกอะ แล้วทำไมคุณต้องมาทำแบบนี้อะดูมั่นใจเลยไม่มีเรื่องอื่นไม่มีสาเหตุอื่น
มีสาเหตุนี้สาเหตุเดียวแหละค่ะเกี่ยวกับการเมืองการเลือกตั้งเนี่ยค่ะ
แม่หนูเป็นแค่ผู้หญิงคนนึงทำไมต้องมาทำกับแม่หนูขนาดนี้
คนนี้มันเป็นอื่นไปไม่ได้เลยถ้าเขาเห็นลูกเคยผมมันเห็นเลย
เห็นตอนที่วัดเลยใช่ไหมครับ มันเข้ามามันมีสองคนเห็น
แล้วตอนที่เขายิงนี่คือยิงจากไหนมาครับ
หลังบ้านการเมืองเลย
แล้วเขาก็พูดในวงเล่าเขาก็รุดๆอะกูจะทำเองงานนี่กูต้องทำเอง
ผู้จะฆ่าเราเราเฮ้ยคนมาบอกเราแล้วก็มันจะจริงหรือมันพี่น้องกันนะ
มันก็น้องผมไอ้คนนี้มันน้องชายผม
มันจะมันจะมาฆ่าเฮียก็คนดีกันเราแพ้ชนะก็จบกันไป
คือเมื่อช่วงบ่ายอะนะคะสจเอี่ยวก็ติดต่อขอเข้ามอบตัวที่สพโพธารามอะนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนเข้าไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
แต่เบื้องต้นสจเอี่ยวปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะ
ตำรวจคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนนะคะ ครับ
ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาอยู่แล้วนะฮะในการที่จะให้การหรือว่าปฏิเสธ
หรือว่าจะพูดถึงอะไรยังไงนะครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากที่สจเอี่ยวมามอบตัวนะครับและปฏิเสธข้อหาตามที่ตำรวจได้แจ้งข้อหาเอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ
สจเอี่ยวเนี่ยได้ ให้ข้อมูลให้สัมภาษณ์นะครับกับนักข่าวของเรา
บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องจริงๆนะฮะ และไม่ได้เป็นคนก่อเหตุไปลอบยิงไปซุ่มยิงเขาด้วย
เพราะไม่ได้มีความแค้นเป็นการส่วนตัวอะไรกับผู้ตายหรือว่าคนเจ็บเลย
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับก็ดีกันมาตลอดไม่ได้ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยครับ ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำครับ แล้วแล้ว ไม่ครับไม่ครับไม่ครับก็ดีกันมาตลอดไม่ครับ มันเป็นเรื่องที่ว่าเขาลงแข่งกับภรรยา ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ดีๆกันอยู่ครับไม่มีอะไรครับ ไม่ไม่ครับไม่ครับ ไม่ก็มาผมมาแสดงความบริสุทธิ์ใจฮะ ใช่ใช่ครับ ไม่เป็นไรไม่ได้ทำครับไม่ได้ทำครับ ความจริงอยากจะพูดอะไรไหมคะ อันนี้คือมาแสดงความ ยืนยันนะคะ
เสียเอียวก็บอกว่าก็มามอบตัวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
หลังจากเจ้าหน้าที่ได้ขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วก็ถูกออกหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
ภรรยาของสจเอี่ยวนะครับบอกว่าตกใจมากแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมายอมรับว่าไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนว่าสามีกับพี่สะใภ้เนี่ยมีปัญหาอะไรกันนะฮะ
เนื่องจากก็เห็นรักกันดีคุยกันดีอยู่แล้วตอนนี้กำลังจะมีเลือกตั้งท้องถิ่นด้วยนะครับ
แต่ก็ไม่เคยเห็นว่าสามีมาบ่นเรื่องหาเสียงอะไรเลย พร้อมกับยืนยันว่าการพ่ายแพ้ของลูกสาวที่ลงสมัครชิงตำแหน่งกำนันเมื่อสองเดือนก่อน
ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการก่อเหตุในครั้งนี้หลังจากก่อเหตุเธอยังไม่ได้คุยอะไรกับสามีนะครับ
ก็รู้แค่ว่าสามีเนี่ยไปมอบตัวตอนนั้นก็บอกว่าให้ไปตามกระบวนการของกฎหมายตอนนี้ตัวเธอเองก็รู้สึกแย่มากแล้วก็ยังไม่มีเรี่ยวแรงที่จะพูดคุยอะไรกับใครด้วย
เลยใช่ไหมคะพี่ ใช่ไม่เคยมีไม่เคยทะเลาะอะไรกันเลย แล้วทำไมอยู่ดีมันปมปัญหามาจากอะไรคะพี่จิตร
ตัวพี่วัญชาติเองก็ไม่เคยพูดหรือไม่เคยบอกอะไรเลยใช่ไหมคะ?
ใช่เขาจะไม่ค่อยพูดเพราะว่าบางทีจะไม่วันก็ไม่ค่อยได้เจอกันอยู่แล้วนะ
อย่างน้องซายอย่างนี้มันเกี่ยวกันไหมกับเรื่องที่น้องซายไม่ได้เป็นกำนันนะคะพี่จิต
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะย้อนไปดูช่วงจังหวะที่เกิดเหตุกันหน่อย
เพราะอย่างที่บอกไปไม่มีกล้องวงจรปิดดังนั้นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คือพยานสำคัญ
ที่จะให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ได้นะคะ
คือช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นการจัดงานศพให้กับชาวบ้านในพื้นที่

แล้วคนในพื้นที่เนี่ยเขาไปร่วมงานศพกันเป็นร้อยร้อยคนเลยนะ

เพราะว่าเป็นคืนที่สวดพระอภิษฐรรมเป็นคืนสุดท้าย
ทางมรรคนายกวัดท่ามะขามค่ะนายสุกิจจิตคำ
บอกว่ากำลังเชิญกำนันโทนที่เป็นประธานงานศพ

กำลังจะจุดทูปที่หน้าองค์พระคุณผู้ชม
เสียงปืนดังขึ้นปั้งคือหลายนัดมากนะคะ
เขาก็ตะโกนบอกทุกคนที่อยู่ในงานศพ
หมอบลงกับพื้นเพื่อหลบกระสุน
แล้วคนเป็นร้อยคุณผู้ชมนึกดูสิคะ
แล้วกระสุนมาจากหลังองค์พระประธาน

คนร้ายใช้ปืนยาวยิงมาค่ะ
ทีนี้ค่ะทางฝั่งคนติดตามกำนันโทนประธานใน
งานศพอะเขายิงสวนเพื่อตอบโต้กับคนร้าย พอสิ้นเสียง
ปืนก็เลยเห็นว่ามีคนถูกยิงหลายคนเลยค่ะ
ก็ได้ยินเสียงปืนมา ผมก็อารามตกใจ ผมก็สั่งทุก

ตัวผมออกไมค์ออกไมค์เลยใช่ไหมลูกพุทธออกไมค์ไหม

ผมก็บอกทุกคนหมอบผมเห็นคนนอนอยู่
ใครมั่งใครมั่งที่โดน
ผมก็ไม่ได้นั่นว่าจะเป็นที่ร่าง
ที่หลังคนข้างนอกบอกว่ามีกำนันคนหนึ่งกับครูนง
ผมก็บอกว่าญาติญาติถ้ามีรถรถยนต์มา

ผมจะบอกเขาแบบนั้นครับ

ท่านอยู่ในงานโดนลูกหลงไปด้วย
กระสุนเฉียวที่หลังใบหูด้านซ้าย

ท่านเป็นพระลูกวัดท่ามะขามค่ะทีมข่าว

ตกใจว่าอะไรระเบิด เอาทีนี้พอปืนมันดังดังไล่นัดเข้า

อาตมาจะสวดมนต์นำนำโยมมาสวดมนต์ด้วยทุกคืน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

เพราะว่าคือตามปกติแล้วประธานที่มาในพิธีสวดศพ
คืนนั้นต้องไปจุดทูบจุดเทียนที่พระประธานก่อน

ถูกต้องฮะคือยังไม่ทันเริ่มสวดเลย

นี่บาดแผลนะคะเฉียวไปแบบนี้
ท่านผู้ชมครับ ศพของครูนงนะฮะ
ศพของครูนงวันนี้ญาติได้รับศพมาแล้วนะครับ
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเลยนะฮะ

ก็แน่นอนแล้วครับว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
นางวราพรเนียมรักษาหรือว่าครูนงผู้สมัครนายก
เทศบาลตำบลดอนทรายนะครับ
ที่ถูกยิงเสียชีวิตจากเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะครับ
ก็มีพิธีรดน้ำศพไปเมื่อ สิบหกนาฬิกาที่ผ่านมาครับ
ก่อนจะบรรจุร่างในโลงนะครับ
สามีบอกว่าภรรยาเกษียณอายุราชการครูมาได้สักสามเดือนเศษ

ตอนนี้ก็อายุหกสิบนิดนะครับ
ด้วยความที่ยังมีไฟในการทำงานแล้วก็เป็นนักพัฒนานะครับ
พอลงสมัครก็มีกระแสที่ดีมาก
ถึงขั้นเป็นตัวเต็งที่จะได้รับการเลือกจากประชาชนในพื้นที่
สามีของครูนงบอกว่า มีภรรยาของผู้ต้องหาเนี่ยก็คือสจเอี่ยวเนี่ย นะ เป็นคู่แข่ง ค่ะ
ซึ่งเป็นนายกเทศบาลมาสามสมัยอยู่แล้วนะเป็นคู่แข่งภรรยาเนี่ยเพิ่งลงนะครับ
ทีนี้ด้วยความที่ภรรยาเนี่ยไฟแรงและเห็นว่าเออน่าจะมีโอกาสนะครับในการได้รับตำแหน่งนะครับ
ก็เลยลงสมัครรับแข่งขันนะฮะแต่ก่อนหน้านี้อันนี้ที่สามีของผู้ตายครูนงเขาบอกนะ
เขาบอกว่าด้วยความแรงของภรรยาเนี่ยกระแสแรงมากนะครับ
มีการเสนอเงินมาให้ภรรยาเนี่ยหนึ่งล้านบาทให้ครูนงเพื่อให้ถอนตัวไม่ลงสมัคร
แต่ตอนนั้นก็คุยกันปรึกษากันว่าไม่เอาไม่รับเงินนะครับ
ก็แล้วแต่ประชาชนดีกว่าว่าจะเลือกใคร
ขอให้เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตย
นะจากนั้นฝั่งผู้ต้องหาก็มักจะไปข่มขู่หัวคะแนนเสียงของภรรยาก็คือครูนง
ให้ระวังตัวอะไรอย่างนี้อันนี้คือคำกล่าวอ้างของสามีของครูนงที่บอกนะฮะ
ว่าทางฝั่งของสจเอี่ยวหรือว่าภรรยาของสจเอี่ยวที่เขาลงชิงตำแหน่งด้วยเนี่ย
เขายืนยันว่าเขาไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

แต่คงจะมีชาวบ้านเห็นซึ่งไม่แน่ใจว่าชาวบ้านเนี่ย
จะกล้าถึงขั้นไปเป็นพยานให้หรือไม่ในคดีนี้
เพราะเกรงว่าผู้ต้องหาจะเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
อยากให้ตำรวจให้ความเป็นธรรมกับแม่ของเธอด้วย
โดยเธอบอกว่ายังไงซะแม่ของเธอจะต้องไม่ตายฟรี
คิดว่าน่าจะมีคนเห็นเนี่ยค่ะมันต้องต้องมีคนเห็นบ้างค่ะ
แต่แค่ว่าเขาจะกล้าพูดหรือเปล่าอย่างเงี้ว่าเห็นเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำไมเขาถึงจะไม่กล้าพูด

อดอะค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้ทำทำแบบนี้ครั้งแรกเขาเคยทำ
เขาเคยทำแบบอะไรที่มันอุกอาจแบบนี้
แล้วสุดท้ายเขาก็ไม่ได้มีใครทำอะไรเขาได้ค่ะ
ครั้งนี้แม่หนูโดนกระทำหนูก็ไม่อยากจะให้แม่หนูต้องมาตายฟรี
หรือว่าจะต้องให้เรื่องเงียบไป
หนูอยากให้เขาได้รับกรรมมั่งได้รับกรรมแล้วก็ได้รับกับสิ่งที่เขาทำ ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันต่อไปนะฮะคดีนี้